อีกอย่างหนึ่งที่คุณน่าจะไม่เคยเห็นคือเหล็กน้ำพี เหล็กน้ำ
น้ำพีเนี่ยเขาก็ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งที่ดูเอาไว้แล้วก็เก็บเอาไว้
ก็จะช่วยทำให้เรานี่มีแต่สิ่งดีนะคุณผู้ชม
งั้นจะพาไปตกเหล็กศักดิ์สิทธิ์กันนี้ค่ะ
นี่นะจ๊ะบ่อเหล็กน้ำพีนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูเด็กๆตกเหล็กน้ำพีกันนะคะ
บ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
เด็กเตรียมอธิษฐานนะคะ จะตกเป็นคัมภีร์แล้วค่ะ
นี่นะคะ พอขึ้นมาแล้วนะคะ นี่นะคะจะเป็นมวลสารเล็กๆนี่เห็นไหมคะ
นี่ค่ะ นี่คือหินน้ำพีนะคะ
เคยเห็นกันไหมคะคุณ หินน้ำพีเหล็กน้ำพีที่เขา ว่า เนี่ยค่ะนี่ ก็เพิ่ง จะเห็นกันเหมือน กัน ไม่เคย อะครับ จ้า พ่อ เด็กนะคะเดี๋ยวจะ พาไปดูเด็กๆ ตก จาก นี่นะ คะก็เคย ค่ะ
เป็นกิจกรรมตกเหล็กศักดิ์สิทธิ์จัดขึ้นที่บ่อเหล็กน้ำพีค่ะ
อยู่ที่บ้านน้ำพีหมู่หนึ่งตำบลน้ำพีอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิษฐ์
ว่ากันว่าสถานที่แห่งนี้นะเป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย
เพราะจุดนี้เป็นบ่อเหล็กสำคัญที่ใช้ในการถลุงเหล็ก
แล้วก็เอาไปทำเป็นอาวุธเพื่อสู้รบกับฆ่าศึก
มีดดาบที่สร้างจากเหล็กน้ำพี
อย่างนี้นี่เองเนี่ยค่ะบ่อบ่อแห่งนี้นะคะ
มีคนในสมัยก่อนเนี่ยเขามาตกเอาเหล็กเนี่ยนะคะไปทำเป็นดาบให้กับพญาพิชัยดาบหักมาแล้วนะคุณ
เล่ากันมาสืบขานกันมายาวนาน
โดยเหล็กน้ำพีเนี่ยจะมีอำนาจในตัว
ผู้ใดที่ครอบครองแล้วจะมีโชคปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายต่าง
แล้วก็ยังต้านคุณสัยอีกด้วย
นักรบโบราณก็เลยนิยมพกติดตัวเอาไว้ยามที่จะออกรบไงคุณ
จากเรื่องราวนี่แหละก็ทำให้คนรุ่นใหม่ที่มีความศรัทธามาที่นี่

มาตกหาเหล็กน้ำพีกันด้วย
ถ้าตกได้ก็เอาไปบูชาต่อเพื่อความเป็นสิริมงคล

แต่ว่าทางเจ้าของคลิปก็คือคุณนุสกูซ่า
ไม่ได้บอกว่าตกได้เลยไหม

ไอ้ที่เขาใช้ตกมันคือ อะไร สิ่งที่ได้จาก

เพราะว่าตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมมันเป็นคลิปสั้น
เขาอยากจะให้เห็นถึงขั้นตอนกระบวนการและความเชื่อ
แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยนะคะต้องอาจจะต้องไปตามกันต่อนะ
เพราะว่าไปหาดูอยู่เหมือนกันใช่อุตรดิษฐ์ค่ะ

เหมือนกันที่เขาว่าเมื่อก่อนเขาก็มาถลุงเหล็กกันตรงนี้
มันก็น่าสนใจนะว่าทุกวันนี้ยังมีอยู่อะไรอย่างนั้นนะคะ
เคยแต่ไปตกปลาไม่เคยตกเหล็กเลย
ตกเหล็กตอนเด็กเป็นปลาปลอมแล้วมีแม่เหล็กอยู่ข้างใน